คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของเด็กกันหน่อยค่ะ
เป็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคลิปที่มีคนเข้าไปดู

ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคนอื่น
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้รับไม่ได้
พ่อเนี่ยพาลูกน้อยวัยเพียงแค่หกเดือน

เพราะว่าน้องไข้ขึ้นสูงนะคะ สามสิบแปด องศา
แล้วมันเป็นกลางดึกไปถึงโรงพยาบาล

พยาบาลบอกกลับไปก่อนไปหายาลดไข้ให้ลูกกิน

ลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนาทีที่คุณพ่อคนนี้อัดคลิปค่ะ
ผู้ช่วยพยาบาลเตียวหนีหมด ผมไปไม่แต่ง ลูกผมไข้สามสิบเก้าจุดห้าแล้วครับรอบรอบแรกมาสามสิบแปดวัดไข้ยังแบบวัดเลย รอหมอถึงแปดโมงครับ อ่าคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคนที่พูดอยู่ในคลิปเสียงนั้น

คุณพ่อก้าวหน้าเจริญสุนทรอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่

บอกว่าลูกน้อยปล่อยเพียงแค่หกเดือน
ป่วยไข้สูง สามสิบแปด องศา

อันนี้บอกก่อนรอบแรก

รอบแรกตีสามปรากฏไปถึงค่ะ

พอเอาลูกกลับมาถึงบ้านวัดไข้อีกคราวนี้
ไข้พุ่งสูงเป็นสามสิบเก้าแล้ว
คุณพ่อบอกกลัวน้องจะชักทั้งเช็ดตัวแล้วอะไรก็แล้ว

ย้อนกลับไปรอบที่สองที่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยแหละค่ะ

แต่กลับได้รับคำตอบว่าไม่มีหมอ

แล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่ลูกเป็นแบบนี้มันรอไม่ได้สิ
สุดท้ายคุณพ่อทำยังไงตัดสินใจ

ล่าสุดก็ปลอดภัยค่ะตอนนั้น
พ่อเขาบอกว่าอยากจะเอาคลิปนี้มาแชร์ลงโซเชียล
เพราะอยากให้โรงพยาบาลเนี่ยปรับปรุงการบริการหน่อย เอาอย่างนี้ลองฟังเสียงคุณพ่อเขาเล่าค่ะ สนามเฮือปุ๊บ ก็แต่บ่ยอมเจ้น
เด็กนะครับ มาวางตรงนอกหน้าโรงพยาบาลตามในคลิปนะครับแล้วก็เพื่อแม่ของลูกเจ็ดคนเดียวนะครับ ก็จะเฮือเข้า

ก็เลยตัดสินใจลงมาไปโรงพยาบาลสันทรายครับ

แล้วหลังจากนั้นเราไปโรงพยาบาลสัน
ไปถึงปุ๊บมันก็วัดไข้เอายาให้นอนกินแล้วครับ
คุณพ่อบอกรอไม่ไหวหรอกอย่างนั้นน่ะย้ายโรงพยาบาลดีกว่า

บอกว่าดีขึ้นแล้วไข้เริ่มลดลงนะคะ
ลงมาเหลือ สามสิบห้าจุดแปด องศาแล้ว ร่าเริงค่ะ

เพราะว่าเด็กแบบนี้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

ไม่ได้แบบติดใจเอาความอะไรแต่ขอเถอะ
ฝากให้โรงพยาบาลปรับปรุงการบริการ
และดูแลคนไข้ให้ดีกว่านี้ค่ะ

เขาบอกโรงพยาบาลนี้ขึ้นชื่อเรื่องบริการที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผู้สื่อข่าวของเรามีการพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปที่
ทางด้านของผู้ในการโรงพยาบาลแม่แตงแล้วนะคะ
อยากจะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
จริงทางโรงพยาบาลถ้าอยากจะชี้แจงถึงเหตุการณ์นี้เนี่ย

ใช่ครับพร้อมจะให้ชี้แจงด้วยนะฮะ
แล้วก็อยากจะให้ปรับปรุงเรื่องของการให้บริการด้วย
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุอาจจะไม่มีคนจริงหรือเปล่า